เขาบอกว่าลูกของเขาไปเข้าค่ายอบรมธรรมะ
ไปกับโรงเรียนไปพร้อมกับเพื่อนโรงเรียนและคุณครูด้วย
แต่พอว่ากลับมาแล้วลูกชายมีอาการแปลกไป

ก็คือมีการร้องห่มร้องไห้ไหว้กราบขอโทษพ่อขอโทษแม่ตลอดเลย
ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าลูกของเขาเนี่ยคือไม่ใช่ผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์

แล้วมันเกิดอะไรขึ้นตก ดึกกลางคืนก็ทำแบบนี้ตลอดเลยครับ
จนตอนนี้ต้องพาไปหาจิตแพทย์พักการเรียน
กลับมาจากค่ายธรรมะแปลกไปฮะ
คือแปลกแบบผิดปกตินะคุณขังตัวเองอยู่ในห้อง
พอกลางคืนร้องห่มร้องไห้มากราบเท้าขอโทษพ่อแม่

ขอโทษเรื่องอะไรขอโทษเรื่องอะไรแล้วทำแบบนี้ทุกวันนะครับ
คุณเชื่อไหมว่าข่าวนี้ออกไปนะหลายครอบครัวครอบครัวผมเองคนใกล้ชิด
หลานผมใช่ไหมฮะต้องไปเข้าค่ายตอนนี้ พี่สาวผมมากลัวว่าจะส่งลูก
หรือว่าหลานผมเนี่ยไปเข้าค่ายได้หรือเปล่านะฮะ เออเนี่ยค่ะใน เฟซบุ๊ก นี้เลยทางครอบครัวเขาอะ
เหมือนกับเขาคงอ่านในกระทู้นั่นแหละค่ะ แล้วเขาก็มีการแชร์เรื่องราว
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าน้องชายของผมเนี่ยเป็นเพศที่สามนะตอนนี้กลายเป็นคนหวาดระแวงไปแล้วอะ
ที่ตอนนี้น้องก็ขอโทษขอโทษเนี่ยขอโทษนะแม่ขอโทษนะพ่อขอโทษนะพี่ที่ไม่ได้เป็นผู้ชายร้อยเปอร์
แล้วเป็นแบบนี้มาสี่ปีแล้วนะ ใช่ค่ะพยายามหาสาเหตุกันว่ามันเป็นเพราะอะไร
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วครอบครัวก็เลยสงสัยว่าไอ้สาเหตุที่ทำให้น้องชายเป็นแบบนี้เนี่ย
เกิดจากการไปเข้าค่ายธรรมะหรือเปล่า อันนี้อยากรู้ ใช่ครับ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปหาครอบครัวของเด็กผู้ชายคนนี้ และไปพบกับพ่อของเด็ก ค่ะ
เล่าว่าลูกชายจริงแล้วเป็นคนเรียนเก่งนะคุณได้เกรดเฉลี่ยสามกว่ามาโดยตลอดเป็นเด็กดี
จนมาถึงตอนเข้าค่ายธรรมะที่โรงเรียนพาไปเมื่อสี่ปีที่แล้วตอนนั้นเรียนอยู่มัธยมนะ
พอกลับมาบ้านพบว่าพฤติกรรมเปลี่ยนไป
คือมีอาการหวาดภาวะพาไปหาหมอหมอบอกว่าป่วยเป็นโรคไบโพล่า
เนื่องจากสารในสมองขาดความสมดุลโรคนี้ก็ต้องกินยาอย่างต่อเนื่อง
ปัจจุบันลูกเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยชั้นปีที่สองแล้ว
แต่ในช่วงนี้เรียนหนักทำกิจกรรมเยอะกินยาไม่ต่อเนื่อง
ทำให้โรคกำเริบกลับมาอีกครั้งจนทำให้หยุดพักการเรียนไว้ก่อนนะครับ
ช่วงบ่ายวันนี้เองทางโรงเรียนจะพาน้องไปเข้าค่ายธรรมะ
จะแถลงข่าวในเรื่องดังกล่าวโดยมีทางผู้ปกครองของน้องร่วมแถลงข่าวด้วย
คือเรื่องอย่างนี้ค่ะทางผู้อำนวยการโรงเรียนเขาเปิดเผยนะ
ว่ากิจกรรมค่ายปฐมนิเทศฝึกอบรมนักเรียนใหม่จัดขึ้น สาม วัน สอง คืน
แล้วก็มีการเชิญพระสงฆ์จากวัดที่สุราษฎร์จำชื่อวัดไม่ได้นะมาเป็นวิทยากร
ทำกิจกรรมไปวันหนึ่งก็พบ ว่ามีเด็กผู้ชายชั้นม สี่ ป่วยหนึ่งคนครับ
ก็เลยให้ผู้ปกครองมารับกลับบ้านไปแต่ทีนี้เรื่องนี้มันผ่านมาสี่ปีแล้ว
แล้วน้องคนนี้เนี่ยจบการศึกษาไปสองปีแล้ว เดี๋ยวยังไงก็ตาม ครับ
รอความคืบหน้าบ่ายสองโมงครึ่งวันนี้
ทางโรงเรียนบอกว่าจะแถลงข่าวชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ก่อนหน้านี้พี่ชายของน้องที่ป่วยก็ออกมาเปิดเผยเหมือนกัน
เพราะว่าไปพูดคุยกับเพื่อนของน้องแล้วก็คุณครูที่โรงเรียน
ไปเข้าค่ายธรรมะด้วยกันนะโอ้โหทั้งคุณครูทั้งเพื่อนบอกว่า
การเข้าค่ายธรรมะค่อนข้างจะแปลกนะครับ
มีการแบบเหมือนให้นั่งสมาธิหรือว่านั่งอยู่ทั้งคืนคุณ
ให้นั่งให้คิดถึงเรื่องราวความทุกข์สิ่งที่เคยกระทำมา
จนทำให้เด็กบางคนคือทนไม่ไหวเพราะว่านั่งแบบนั้นทั้งคืน
เปิดคลิปที่เป็นการเชือดฆ่าสัตว์ ให้ ครับ เออ ๆ ๆ

รู้สึกว่ารู้สึกผิดรู้สึกสำนึก
รู้สึกว่าทำอะไรกับบีดามารดาไว้

เป็นการลงโทษคุณครูที่คุณครูไม่สอนให้เด็กกินข้าวหมด
คุณครูก็โดนไปด้วยและกลับออกมาจากค่าย
ทำให้เด็กคนนี้กลายเป็นไบโพล่า

ใช่ค่ะบอกว่าเด็กหลายคนที่ไปเข้าค่ายนี้
พอออกจากค่ายมาก็ต้องไปหาจิตแพทย์
จะไปรักษาอาการทางจิตแล้วก็อาจารย์ก็บอกว่า
เด็กเป็นแบบนี้เพราะถูกผีเข้า

เดี๋ยวรอความคืบหน้าช่วงบ่ายสองโมงครึ่งของวันนี้ละกัน

ก่อนอันนี้เขาออกมาเขาบอกว่าเขาแค่สอนธรรมะปกตินะครับ
ก็ต้องดูการชี้แจงของค่ายธรรมะนี้